ส่วนเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเศร้า

ผู้ป่วยคนบุคคลท่านนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็ง

หายแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจที่จะโอ้
ว่ายน้ำเจ้าพระยาข้ามอำเภอค่ะคุณผู้ชม อุ้ย
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขาปฏิบัติภารกิจนี้
เพื่อที่จะให้สมตามความตั้งใจนะคะนี่ค่ะ
ท่าน้ำหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
ที่บังปะอินพระนครศรีอยุธยา
ที่กระโดดลงไปก็คือนางสาววิสรุตาฟอร์ซองหรือคุณนิกกี้นะคะ
คุณนิกกี้อายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของวิลล่าเกาะสมุย

เธอเพิ่งหายป่วยจากโรคมะเร็ง
เนี่ยค่ะแล้วมีความตั้งใจว่าจะว่ายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
จากอำเภอบางปะอินมุ่งหน้าอำเภอพระนครศรีอยุธยา
โดยไม่หยุดพักในระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร

ตั้งใจจะไหว้เพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้าย
ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะอยู่ได้สักแปดเดือน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอหายป่วย
วันนี้ก็เลยขจัดความกลัวนะคะ
ลงแข่งไตรกีฬาจนชนะโรคร้าย
เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคซึมเศร้าโรคเครียดนะคะ

ก็อยากจะส่งแรงบันดาลใจและกำลังใจนี้นะคะ
ให้คนที่กำลังเผชิญอยู่มีกำลังใจเข้มแข็ง
ในการต่อสู้กับโรคร้ายและสู้ชีวิตค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็สักการะนะคะเสร็จเรียบร้อย
กล่าวคำมั่นโปรยเข้าตอกดอกไม้
แล้วก็กระโดดลงสู่แม่น้ำเจ้าพญาค่ะ
ข้าพเจ้ามีความตั้งใจจะมาว่ายน้ำเพื่อเทิดพระเกียรติ
ให้สมเด็จพระนเรสวนมหาราชและบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์
ข้าพเจ้าจะเริ่มต้นว่ายน้ำจากหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติ
ไปขึ้นที่วัดพุทธไทยสวรรค์ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโล
ข้าพเจ้าเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย

แต่ข้าพเจ้ารอดมาเข้าปีที่สิบสองแล้ว
และข้าพเจ้าเคยเป็นอดีตโรคซึมเศร้าผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
ข้าพเจ้าต้องการจะว่ายน้ำรณรงค์และสร้างแรงบันดาลใจ
เนี่ยค่ะก็หวังว่าภาพนี้นะคะคุณผู้ชม
จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับทุกท่านที่กำลังต่อสู้อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายก็แล้วแต่นะคะ
ซึมเศร้าหรือภาวะวิกฤตอะไรใดในชีวิตก็แล้วแต่ค่ะ
บุคคลท่านนี้เคยนับถอยหลังในชีวิตมาแล้ว
เขาเคยบอกว่าจะต้องอยู่ได้แค่แปดเดือนเท่านั้นเอง
แต่ผ่านจุดนั้นมาแล้วสิบสองปีนะคะ

โอ้โหว่ายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามอำเภอ
ไม่ง่ายนะ เนี่ยค่ะนะแล้วก็เนี่ย

มีนักกีฬาพายเรือทีมชาติไทยสมาคมอายุทยารวมใจ
ร่วมเดินทางไปด้วย เจ็ดแปด ชั่วโมงค่ะ

เมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาอย่างปลอดภัย
เนี่ยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ